ปัญหาภัยแรงที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้
ทำให้กรมประมงนั้นสั่งงดเลี้ยงปลากระชัง
ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ปลากระพงขาวและปลาทับทิมที่เลี้ยงในกระชังกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม
กำลังถูกจับเพื่อส่งไปขายที่จังหวัดมหาสารคาม
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนินสยามบ้านดงพอง
ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
เพราะต้องเร่งระบายปลาที่เลี้ยงในกระชังออกจากลำน้ำพอง
ห่างจากเขื่อนอุบลรัฐประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร
หลังน้ำในเขื่อนลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงขั้นวิกฤตในรอบ ยี่สิบ ปี
ตามคำสั่งของกรมประมงจังหวัดขอนแก่น
ให้จับปลาในกระชังจำหน่ายให้หมดภายในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้
และห้ามปล่อยพันธุ์ปลารุ่นใหม่เลี้ยงในกระชังเด็ดขาด
กว่าสถานการณ์ภัยแรงในจังหวัดจะคลี่คลาย
เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ
ที่ใช้ผลิตประปาของจังหวัด

ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนินสยามบอกว่า
ขณะนี้ทางกลุ่มยังไม่มีผลกระทบมากนัก
แต่หลังจากนี้ต้องมีอย่างแน่นอน
เพราะไม่สามารถเลี้ยงปลาขายได้
เนื่องจากต้องปฏิบัติตามคำสั่งของกรมประมง
และอาจขาดรายได้ประมาณ สองถึงสี่ ล้านบาท
เพราะไม่รู้ว่าช่วงหน้าแรงจะกินเวลานานเท่าไหร่
ส่วนการที่จะเร่งระบายปลาจำหน่ายให้หมดอาจไม่ทัน
เพราะปลาที่เลี้ยงบางกระชังยังมีขนาดเล็ก
แต่ก็จะเร่งระบายให้เร็วที่สุด
ตามคำสั่งและเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เราให้ความร่วมมือฮะช่วยเหลือกันไป
แต่มั่นใจว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายนในปลา
เราก็คงจะเหลือไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่
แล้วเราก็ให้คำมั่นไปแล้วกับหน่วยงานราชการ
ว่าเราจะไม่เอาตัวใหม่มาลง
ถ้าไม่แล้งลงได้ตลอดเวลา
ปีที่แล้วเราเจอภาวะ น้ำไม่ดี
ก็เสียหายไปประมาณสี่ล้านครับ

ผมคาดว่าไม่ต่ำกว่าสองหรือสี่ล้านนะครับ

ปัจจุบันกระชังปลาแห่งนี้มีประมาณสามร้อยกระชัง
มีปลาทั้งหมดประมาณหนึ่งแสนตัว
ทั้งปลากระพงขาวปลาทับทิมและปลาคัง
จับปลาจำหน่ายและหยุดเลี้ยงไปแล้วประมาณ สี่สิบ กระชัง

มีเกษตรกรเลี้ยงปลาในกระชัง
กระจายตามลำน้ำพองประมาณ ยี่สิบเก้า ราย
มีกระชังปลาทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กระชัง
และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนินสยาม

ส่งขายทั่วพื้นที่ภาคอีสาน
จึงทำให้ได้ผลกระทบอย่างมาก

ทางกลุ่มจึงหาวิธีนำปลาไปเลี้ยงที่อื่น

ขณะนี้เราได้ได้ไปลงทุนเพิ่มครับ
อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาด
ซึ่งเราจะขนย้ายปลาล็อตใหม่เนี่ย

เพราะฉะนั้นรับรอง
จะไม่มีปลาลงไปในแม่น้ำอีก

เพราะฉะนั้นก็ต้องขอ

พวกเราเป็นเกษตรกร

ได้ส่งผลกระทบไปเกือบทุกด้าน

จึงต้องมาทำความเข้าใจกับชาวบ้าน

ไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้

กับวิกฤตภัยแรงครั้งใหญ่นี้ไปให้ได้

ที่ต้องบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน